นี้นะคะอะไรก็ต้องวัดความฮอตกันด้วยโลกโซเชียล

แม้ว่าคุณจะเป็นดาราซุปตาสวยขนาดไหนก็ตามนะฮะ
อย่างน้องโบเมลดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ผลงานทางหน้าจอถือว่าทำได้ดีมากเลยทีเดียว
และตัวที่วัดว่าเธอฮอตฮิตขนาดไหน
นั่นก็คือเรตติ้งของละครนั่นเองนะครับ
ว่าผู้ชมทั่วประเทศชื่นชอบเธอหรือเปล่า
และตอนนี้บอกเลยแต่ละค่ายเนี่ยฟาดฟันกระดุเดือดมากเลยนะคะ
อย่างน้องโบบอกเลยว่ารับแบบตรงไปตรงมาเลยนะพี่ค่ะ
ผู้ใหญ่มีกระซิบเหมือนกันว่าคาดหวังเรื่องเรตติ้งจากเธอเหมือนกัน
แต่สำหรับตัวเธอเองนี่นะคะจะกดดันมากน้อยขนาดไหน
ไปฟังน้องโบเมลดากันเลยค่ะ เรื่องนี้คาดหวังทุกคนบอกว่า พี่เวียเองพี่ตุ๊กตาเองไม่ว่าใครก็บอกอยากจะให้มันขึ้นเลขคู่ เราก็แบบได้ค่ะหนูจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทุกคนแหละว่าจะทำได้ไหมหนูเป็นคนไม่ค่อยกดดันตัวเองนะรู้สึกว่าแบบการกดดันตัวเองมันไม่ได้ ไม่ได้
ผลดีต่อเราอะเนาะก็รู้สึกว่าทำณตอนนี้เรามีความสุขก็ทำค่ะถ้ามันแบบไม่แฮปปี้จริงก็พูดคุยกัน
โบไม่ค่อยเน้นเรื่องเรตติ้ง
รู้สึกโมรู้สึกว่าถ้ามันดีจริงอะ